มาดูเรื่องเกี่ยวกับการเดินทาง
ที่มันเกี่ยวข้องกับสภาพอากาศกันหน่อยละกัน
คือตอนนี้เองกรมอุตุก็บอกนะคะ
ว่าปริมาณฝนเนี่ยทั่วประเทศก็จะมีประมาณ หกสิบถึง

คือฝนจะตกหนักขึ้นเรื่อยในช่วงนี้เนี่ยนะคะ

อย่างวิทยุการบินค่ะเขาก็เตรียมที่จะมีมาตรการ
ในการรองรับถ้าเกิดสภาพอากาศแปรปรวน
แล้วก็เตือนไปถึงผู้โดยสารทุกคนนะคะ
เผื่อเวลาเดินทางไปยังสนามบินหน่อยนะคะ
โดยนายสมนึกรงทองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่
บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัด
หรือว่าบวทได้เปิดเผยค่ะ
บอกว่าได้มีการกำหนดมาตรการรองรับ

อย่างเช่นฝนตกหนักแล้วไปส่งผลกับวิสัยทัศน์ทางการบิน

แก่ผู้โดยสารและท่ากัดสยานนะคะ
ในกรณีที่สภาพอากาศแปรปวนอย่างรุนแรง
เจ้าหน้าที่ควบคุมจราจรทางอากาศ
จะมีการชะลอการวิ่งขึ้นของอากาศยานขาออก

เพื่อที่จะลดปริมาณความคับข้างปริมาณการจราจรทางอากาศ
แล้วก็จะชะลอการบินลงของอากาศยานขาเข้าขาออก
ให้มีระยะห่างขึ้นในการขึ้นลงที่เหมาะสมในทุกสนามบินนั่นเองนะคะ
แล้วนอกจากนี้ค่ะก็มีการออกประกาศแจ้งเตือน
ให้ทุกเที่ยวบินขาเข้าของทุกสนามบิน
จะต้องสำรองน้ำมันเชื้อเพลิง
เพื่อรองรับการล่าช้าที่มันอาจจะเกิดขึ้น
แล้วก็เพิ่มอัตรากำลังของเจ้าหน้าที่ควบคุมจราจรทางอากาศ
ให้พร้อมต่อการให้บริการ
รวมถึงปรับตำแหน่งการปฏิบัติงานแต่ละพื้นที่ให้เหมาะสมด้วยนะคะ
อันนี้คือทางฝากฝั่งของอากาศยานฝากฝั่งของเครื่องบิน
ทีนี้มาดูเราท่านบ้างผู้โดยสารค่ะคุณผู้ชม
เราที่จะเดินทางในช่วงฤดูฝนแบบนี้เนี่ย
ก็อาจจะต้องเผื่อเวลาการเดินทางไปยังสนามบินหน่อยนึงนะคะ
แล้วก็อาจจะต้องพบความล่าช้าของเที่ยวบินในบางช่วงเวลา
ถ้าเกิดฝนตกเกิดฝนฟ้าขนอง
เกิดสภาพอากาศที่มันแปรปรวนในบริเวณสนามบินเผื่อเวลาด้วยนะคะ
ใช่ช่วงนี้ต้องรับฟังคำเตือนอย่างต่อเนื่องนะครับ

เพราะว่าประกาศเตือนจะมีมาเรื่อยเลยนะครับ ใช่ค่ะ